คลั่งอารวาสกันหน่อยนะคะแหมชาวบ้านบอกมันไม่ไหวแล้ว
วันนี้ถ่ายคลิปจริงเกิดมาหลายครั้ง
ไปทำลายข้าวของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นแล้วก็ไปมีเรื่อง
โดยเฉพาะชอบมีเรื่องกับคนในครอบครัวญาติพี่น้องนะ
แล้วมันก็กลายเป็นว่าคนแถวนั้นพอเขาเจอคนแบบนี้อยู่ในชุมชน
เขากลัวไง ใช่แล้วที่เนี่ยเขาก็เลยมีการถ่ายคลิปออกมา เขารู้สึกไม่ปลอดภัยสิ
ล่าสุดของผู้ชายคนนี้ทำอะไรบ้างไปดูหน่อยค่ะ
รถเขา รถกูทำไมอะ อ่าหน้าหน้ารถเขา รถมึงที่ไหนอ่า ไปกระทืบรถเขา
มึงแต่มันไม่ใช่รถมึงอะ ทำไมอะ ทำไมรถกูอะมามามา มารถกูอะมา
รถพี่มึงรถมึงไปทำร้ายรถเขา กลัวมามาตีด้วย มา มารถกูมา มา มาเดี๋ยวกูฟาดเลย โอ้ยจะฟา
คนถ่ายคลิปเขาอีกค่ะมาเดี๋ยวฟาดเลย
ได้ยินเนอะชายคนนี้นะเขาบอกว่าโอ้โหคลั่ง
คือมากับแท็กซี่ลงมาจากแท็กซี่เสร็จปุ๊บ
ไม่จ่ายรถไม่จ่ายตังค่าแท็กซี่ด้วยนะ
มาตรงรถกระบะคันนี้อ้างบอกตัวเองเนี่ยคันนี้เป็นรถของพี่ชายเขาเอง
เมืองดีเห็นท่าไม่ดีถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน

จ่ายค่าแท็กซี่พี่คนนั้นด้วยนะเพจ

พระสามเอาคลิปมาโพสต์แล้วค่ะแล้วบอกโอ้นี่มันระเบิด

ฟาดเขาแล้วพี่อนุชา
คนในคลิปเนี่ยคือนายสุรศักดิ์ค่ะอายุสามสิบห้าปี
จริงเนี่ยนะคะนายสุรศักดิ์คนนี้มีศักดิ์เป็นพี่เขยเขาเนี่ยแหละ
เดินทางมาหาภรรยาเขานะคะมาหาภรรยาของเขาเนี่ยที่บ้าน
แต่ตอนนั้นน่ะก็ภรรยาเขาไม่อยู่ ตัวพี่เขยน่ะเหมือนกับว่าไม่พอใจนะคะ
แล้วก็เหมือนกับพอมาเห็นรถกระบะก็เลยมาถีบถีบรถกระบะพี่ชายของตัวเขาเอง
ที่จอดอยู่ สามถึงสี่ รอบ ตัวเองเลยเห็นท่าไม่ดีหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย
ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าพอเขาเห็นหยิบคลิปขีบมือถือขึ้นมาถ่าย
คลิปก็เลยเกิดอาการไม่พอใจโกรธกว่าเดิมไปหยิบไม้จะเข้ามาทำร้ายตัวเขาเอง
เขาก็เลยเดินไปข้างบ้านแล้วกระโดดแล้วก็จึงไปเจอเนี่ยแหละค่ะกระโดด
นายสุรศักดิ์กระโดดถีบกับถังขยะอีกแล้วเขาบอกว่าตัวนายสุรศักดิ์คนนี้ชอบก่อเหตุแบบนี้นะคะ
เอะอะโวยวายทำลายข้าวของและมักจะก่อเหตุนะคะกับญาติพี่น้อง
บางครั้งพอทำลายข้าวของเสร็จก็มาขอเงินบางทีก็มาขโมยของ
ติดยาเสพติดเนี่ยมาหลายปีแล้วล่ะค่ะมักมีอาการคลุ้มคลั่งนะคะ
ถ้าขอเงินนะคะแล้วไม่ได้ก็จะมีอาการแบบนี้
ครอบครัวเอาจริงเขาบอกเคยพาไปรักษาตัวแล้วนะ
แต่เนี่ยสุดท้ายกลับมาเสพยาอีกตอนนี้วอนขอหน่อย
มันไม่ใช่แค่เดือดร้อนเฉพาะครอบครัวแต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็จะเดือดร้อนด้วย
อยากให้เจ้าหน้าที่เอาตัวไปบำบัดรักษาทีค่ะ
เขาบอกเนี่ยมีบ้านที่ดวงประจำด้วยนะ
ส่วนน้องสาวของนายสุรศักดิ์เขาบอกแบบนี้
บอกพี่ชายเนี่ยเพิ่งออกจากเรือนจำมานะก็เป็นข้อหาเรื่องยานั่นแหละค่ะ
เสพยาครอบครองยาเสพติดโอ้โหออกมาสักสิบวันเอง
แล้วก็มาทำตัวแบบนี้อีกแล้วเนี่ย